Goes to โอ้ย Emma Stone.
Stone ครับ เคยเข้าชิงสมทบหญิงยอดเยี่ยมจาก Birdland นะครับ
Her first Oscar เธอได้ออสการ์ตัวแรกไปแล้วครับจาก La La Land

มาในชุดของ
ขอบคุณทุกคนสำหรับแอคแอดมี่
Category, Natalie Isabel Merrill. ให้รางวัล เพื่อน ดารานักแสดงนำหญิง
กันนะคะ You are all so extraordinary, and I look up
To you, and I admire you more than I can put into words. ทุกค น ก็ เด่น แปล ก และ แตกต่างกัน ไป It has been the greatest honor just to stand.
Alongside you. That is the greatest honor of all. นี่ก็เป็นเกียรติแล้วนะ
นะคะซึ่งมาอยู่ในแถวแนวเดียวกันหมดกับนักแสดงแถวหน้า ทั้ งหมดนี้ And my dad and my brother Spencer and my soul sister Chrissy and my whole family. พ่อแม่ และ พี่ ชายของเธอนะ ครับสเปน เซอ ร์ I love you so much.
อบครัวที่สนับสนุนเธอครับ And to Doug Wald, who stood by.
พ่อแม่และพี่ชายของเธอนะครับสเปนเซอร์
ขอบคุณที่สนับสนุนเธอครับ
A moment like this is a huge confluence of luck and opportunity. เป็นเรื่องของโชคและ โอ กาส And so I
Being the greatest partner on this crazy adventure. เป็นผู้ ร่วมแสดง Um,

อันนี้จะได้ขอบคุณเรียกก่อนนะครับ
Individually, and I'm going to thank you, along with my friends who I love so much. และขอบคุณเรียง ตั วนะครับ I'm going to hug the hell
Of you when the feeling re-enters my body. Um, I, I still have a, a lot of growing and learning and work to do. ตอนนี้ไม่มีความรู้สึก อะไรแล้ ว นะค รับ ถ้ากลับ มาเนี่ยจะไป กอดทุกคน แรง ๆ And this guy is a really beautiful symbol to continue on that journey. And I'm
So grateful for that. เป็นสัญลักษณ์นะคะให้ทำงานต่อไปทำงาน
ดีๆต่อไปค่ะ
ให้ทำงานต่อไปทำงานดีต่อไปครับ